รถชนรั้วมันก็เสียหายนะ

จังหวัดกระบี่เนี่ยเขากำลังตามหาคนรับผิดชอบ
ที่ขับรถชนรัวบ้านเขาพังโอ้ยเป็นใครที่ไหน
มารับผิดชอบหน่อยค่ะ ไปดูภาพวงจรปิด

อยู่ดีก็พุ่งมาชนรั้วบ้านแบบนี้
ซึ่งเกิดอยู่ภายในซอยเกียรติกุลตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่
จะเป็นรถสามล้อพ่วงข้างนะคะมีหลังคาด้วย
คนขับนี่คือผู้ชายวัยรุ่นสักสามคน
เหมือนเสียหลักหรือยังไงเนี่ยค่ะ

แล้วข้างในบ้านก็มีรถเก๋งจอดอยู่ด้วยนะ
ชนขนาดว่ารั้วเหล็กแบบลูกกรงเหล็กแบบนี้

แล้วถามว่าเขารับผิดชอบไหม
ก็คือตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอค่ะ

นะคะพอเกิดเหตุการณ์ชนแล้วประมาณสักหนึ่งนาที
ก็มีผู้ชายคนนึงวิ่งกลับมาที่รถสามล้อพ่วงข้างคันนี้
แล้วก็ค่อยเหมือนเข็นรถออกไป

เหมือนไม่เคยชนไม่เคยผ่านเส้นนี้มาก่อน
ซึ่งเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมากลางดึกเลยนะ
ตีสองกว่าค่ะคุณผู้ชม
เวลานี้ใครเขาขับกันแบบนี้ถูกไหม
ก็สันนิษฐานแหละว่าน่าจะเป็นเพราะเหตุการณ์อะไรยังไงก็ว่ากันไป
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปยังบ้านเลขที่ สี่สิบแปดทับห้าสิบเอ็ด ตำบลสายไทยอำเภอเมืองกระบี่
ไปถึงปุ๊บไม่เจอเจ้าของบ้าน
ประตูบ้านเนี่ยปิดมิดชิดแล้วก็บ้านเงียบเลยนะ
ทีมข่าวพยายามติดต่อทางโทรศัพท์แต่ว่าเจ้าของบ้านไม่รับสาย
จากการตรวจสอบบริเวณประตูรั้วหน้าบ้านพบว่าได้รับความเสียหายอย่างที่เป็นข่าว
ก็คือที่กำแพงมีรอยแตกของปูนเสียหายเล็กน้อย
อกจากนี้ก็ยังพบเศษชิ้นส่วนจากไฟเบอร์
ก็คือเศษอะไหล่ของมอเตอร์ไซค์แตกหักอยู่ชิ้นหนึ่งเป็นเศษสีแดงแบบนี้นะคุณผู้ชม
แล้วทีมข่าวก็ไปถามเพื่อนสนิทของเจ้าของบ้านด้วย
เขาบอกว่าทางเจ้าของบ้านเนี่ยยังเปิดโอกาสให้ผู้ก่อเหตุเข้ามาติดต่อเพื่อรับผิดชอบอยู่นะ
แต่แต่ถ้าไม่มาเนี่ยจะต้องแจ้งความดำเนินคดีต่อไปล่ะ
อันถือว่าเตือนถือว่าบอกถือว่าเมตตาปรานีอยู่

เพราะว่าเจ้าของบ้านเขามีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิด

แล้วเขาก็ไม่ได้คิดจะเอาเรื่องเอาความขนาดนั้น
ถ้ามาพูดคุยมาเจรจามาขอโทษขอโพยกัน

เพราะฉะนั้นก็มามาพูดคุยกันนะคะ
เพราะเขาก็ยังเปิดโอกาสอะ
ให้เข้ามาเจรจาให้มาพูดคุยกันมารับผิดชอบกันหน่อยนะ
เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะคุณผู้ชม